มาดูกันหน่อยค่ะพายุฤดูร้อนจัดเต็มจริง

เหนืออีสานกลางตะวันออกนี่โดนหมดเลยนะคะ

เพราะว่าพายุฤดูร้อนมันถล่มอย่างเดียวหรือเปล่า
ดูสิคะว่าพายุฤดูร้อนมันพัดอะไรมา

โอ้โหคือกั้นสี่เลนเลยนะ
รถที่ไหนจะไปได้เมื่อกี้ที่คุณเห็นน่ะ
มันคือโครงหลังคาร้านสนุกเกอร์

ใช่ แล้วพัดขวางถนนสี่เลนแบบนี้มันปิดทุกทุกเลนเลยจริงอะค่ะ
เนี่ยโครงหลังคานี้มันยาวร้อยเมตรกว้างห้าสิบเมตร
นี่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ

ดังนั้นก็เลยทำให้การจราจรเป็นอมภาษณ์สองชั่วโมงกว่า
เจ้าหน้าที่เขาต้องทำไงก็ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมาตัด
แล้วก็เอารถเครนมายกโครงหลังคาออกจากถนน
ถึงจะเปิดให้รถสัญจรผ่านไปผ่านมาได้
โอ้โหเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะ
มันมาเป็นแผ่นเลยค่ะ มันมาเป็นแผ่นบักใหญ่เลย ลมแห้งแล้วเนาะมันปั่นเลย บัวฝนบ่มีมันนี่มันมันไปเกาะกับเสานั่นเสาเสาไฟฟ้าสูงๆอะ เกาะเขาล็อกพอดีเลย เออมาเป็นแผ่นเลยบ่ ลมแห้งบ่ตอนนั้น มีมีฝนบ่ ครับ
มันเวียงเลยเวียงมาทั้งนี้มันลงพร้อมกับ
แสงไฟแบบโอ้ย แสง จนว่าปวดปวดหัวเลยดิยังปวด บ่โดนบัดนี้เทสอง แสงไฟเลย ฟังตรงข่าวมันบ่ โดนบ่
ประมาณหาสามนาทีล่ะมันขึ้นอีกบัดนี้
คนแถวนี้จึงแพลนหนีหมดเลย แล้วนี่เดี๋ยวของเขาดวงดีบ่บ่ถือ

ว่ามันถึงแล้ว ว่ามันถือถ้าไม่ถูกเสาไฟตรงนั้นนะทางนี้คือ
เต็มเหลือค่ะ โอ้โห บอกมันมาทั้งแผ่นทั้งโครง
แล้วคุณดูสิตอนที่คนเขาถ่ายได้ตอนที่ลมมันพัดแรง
เมื่อกี้ที่ฝนมันตกอยู่นะมันแรงจริงนะฮะ
ใช่ค่ะยังไม่ไปไหนนะนี่ยังอยู่ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ครับที่คุณสืบสกุลโอ้โอ้เนี่ยคืออะไร
เดี๋ยวให้ดูกันหน่อยบ้านของชาวบ้านอะนอกจากโครงหลังคาตรงนี้แล้วนะ
ขอไปดูบ้านชาวบ้านหน่อยฮะ บ้านชาวบ้านเนี่ยห้าสิบกว่าหลัง
โอ้โหก็ได้รับความเสียหายค่ะ อิทธิพลของพายุฤดูร้อนครับ
ทำเอาสายไฟขาดทำให้ไฟดับสองตำบล
คือตำบลเหนือเมืองกับตำบลในเมืองนะนี่การไฟฟ้า
ส่วนภูมิภาคร้อยเอ็ดเนี่ยก็ต้องเร่งแก้ไขใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ถึงจะจ่ายไฟให้ใช้งานได้ตามปกติ ส่วนที่อำเภอจังหารกับอำเภอธวัชบุรีเนี่ย
บ้านเรือนของชาวบ้านกว่าห้าสิบหลังคาเรือนโอ้ก็ได้รับผลกระทบบ้านเสียหายกัน
เสาไฟเนี่ยล้มสิบสี่ต้นนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อน
แล้วก็จะต้องตรวจสอบความเสียหายไปช่วยเหลือต่อนะคะ
คุณผู้ชมฮะที่มุกดาหารคุณคิดภาพไม่ออกแน่นอนว่าลมมันแรงขนาดไหน
แรงถึงขนาดหอบแพร่จากสปปลาวข้ามมาฝั่งไทย
มันหอบมายังไงให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้นะฮะ
คือเจ้าพายุฤดูร้อนที่มันพัดกระหน่ำในพื้นที่อีสานที่มุกดาหารด้วยนะครับ
มันหอบเอาแพร่ร้านอาหารที่ชื่อว่าแพร่เมืองฟ้าจากแขวงสวรรณเขตสปปลาว
ข้ามแม่น้ำโขงมาติดอยู่ฝั่งชุมชนศรีมงคลเหนือเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารเลยคุณ
คือหลุดมาแบบนี้นะฮะคือขณะเกิดเหตุนะครับแพเมืองฟ้าเนี่ยพุ่งตรงมายังบริเวณกลางแพจอดเรือของทางตำรวจน้ำมุกดาหารนะครับ
เพราะดีนะฮะมีเครื่องยนต์ติดท้ายแพร่อยู่สองเครื่องและมีผู้ควบคุมเครื่องยนต์ติดท้ายแพอยู่ด้วย
ก็เลยควบคุมสถานการณ์และนำแพร่ขึ้นมายังด้านทิศเหนือบริเวณหัวแพจอดเรือของตำรวจน้ำมุกดาหารได้นะฮะ
ทำให้แพร่จอดเรือแล้วก็เรือของตำรวจน้ำมุกดาหารทุกลำไม่รับความเสียหาย
ไม่งั้นเดี๋ยวแพร่เมืองฟ้าเนี่ยคุณโอ้โหมันพุ่งชนแพร่ของตำรวจน้ำหมดเลยนะฮะ
ยังดีคือมีคนขับแต่ก็ขับยากบังคับยากจนไปจอดอยู่ริมฝั่งได้นะครับ
แล้วก็บนแพร่นะคุณนะชาวลาวชายหญิงรวมสิบเอ็ดคนถูกหอบมากับแพร่
หอบมาอยู่ฝั่งไทยเลยนะครับพนักงานแพร่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเตรียมเปิดร้าน
เกิดพายุลมกระโชกแรงฮะเชือกขนาดใหญ่ที่ผูกแพร่กับฝั่งเนี่ยขาดนะฮะ
พนักงานบนแพร่ตอนนั้นเขาเรียกว่าลอยแพร่จริงนะคุณ

ถูกลมพัดแรงถูกกระแสน้ำพัดมาจนกระทั่งลอยแพร่มาติดฝั่งไทยนะฮะ
ได้แต่ภาวนาคุณขอให้แพร่ไม่แตกเท่านั้นเองนะครับ
ทางด้านของตำรวจสถานีตำรวจน้ำสามกองกำกับการสิบ
กองบังคับการตำรวจน้ำเปิดเผยนะฮะว่า
ตอนนี้ทางตมส่งพนักงานแพร่เก้าคนกลับไปยังสปลาวแล้ว
เหลืออีกสองคนที่เฝ้าแพร่ตรงนี้ไว้
ส่วนแพร่ตรงนี้จะมีเรือทางฝั่งลาวมาลากจูงกลับในวันนี้
ก็ต้องดูลมฟ้าอากาศก่อนนะคุณนะ

แต่ตอนนี้อาจจะลากไปได้ยากเหมือนการกู้เลยคุณ
เพราะว่าแพร่มันติดตรงโขดหินฝั่งไทยอยู่

ใช่จากมุกดาหารนะคะพาคุณผู้ชมมาดูที่อุบลหน่อยค่ะ
อุบลเนี่ยพายุลูกเห็บกระหน่ำค่ะ
นี่เจอเป็นวันที่สองแล้วนะแล้วหลายอำเภอเลย
อย่างอำเภอนาเยียอำเภอเดชอุดม
อำเภอวารินชำราบอำเภอเมืองอุบล

บ้านชาวบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หลังคาเรือนได้รับความเสียหายแบบนี้
อยู่ริมแม่น้ำมูลที่อำเภอเมืองอุบล
คุณผู้ชมดูสภาพสิลมพัดจนแบบฝ้าพังถล่มลงมานะคะ
แล้วโดมที่พักก็เสียหายโดมขาวเห็นไหม
รวมมูลค่าความเสียหายเป็นล้านเหมือนกันนะคะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะป้ายหาเสียงของผู้สมัครสอสอเนี่ย
โดนลมพัดหักปลิวพังเสียหายจมน้ำตลอดสองข้างทางเลยนะคะ

ครับ ไปต่อกันที่ปราจีนบุรีฮะพายุพัดต้นไม้ใหญ่สูง แปด เมตรนะฮะหักครับ
แล้วก็ทับกุฏิเจ้าอาวาสทำให้หลังคากระเบื้องแตกเสียหาย

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะต้นไม้ใหญ่มันหักลงมานะ
แล้วก็มันมาทับหลังคากุฏิเจ้าอาวาสวัดวาปีรัตนาราม
หรือว่าวัดหัวบึงที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
เพราะก่อนหน้านี้เกิดพายุฝนฟ้ากระนองฝนตกหนัก
ทำให้ต้นคอแลนด์สูงแปดเมตรขนาดใหญ่เท่าคนโอบ
หักลงมาทับหลังคากุฏิของท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ขณะเกิดเหตุยังเคราะห์ดีนะคุณท่านเจ้าอาวาส
พระสงฆ์และสามเณรไม่ได้อยู่ในกุฏินะครับ
แต่เดินไปดูโดมข้างหลังที่สร้างใหม่
ว่ารางน้ำตรงนั้นมันรั่วตรงไหนบ้าง
ปรากฏว่าขณะลมพัดมาวูบหนึ่งมันแรงมากนะครับ

แล้วก็เลื่อยยนมาเลื่อยต้นไม้
ออกจากหลังคากุฏิเจ้าอาวาสโดยด่วนนะครับ
พบว่าหลังคากระเบื้องแตกเสียหายเล็กน้อย
แล้วก็หลอดไฟภายในกุฏิท่านเจ้าอาวาสเสียหาย

ว่าต้นอื่นมันจะต้านแรงลมไหวกันหรือเปล่านะครับ